คุณหมากเมื่อก่อนนี้คนก็ไปพูดถึงเขาว่า

หลังจากที่คนเนี่ยไปสบประมาทกับหมากปริน

ครับคุณต้องพูดจาเขาเพราะนะฮะ คุณหมา
คุณหมากอย่าไปเรียกเขาไอ้หมากไม่ได้คุณต้องคุณหมาก คุณหมาก
ก็เลยเปลี่ยนตัวเองแบบเข้าแบบฟิตเน็ต

เป็นฟิตเน็ตร้อนนะพี่ที่ไม่เปิดแอร์เลย
ปกติฟิตเน็ตมันจะต้องมีแอร์ถูกต้องไหม ใช่
แต่นี่คุณหมากเนี่ยเขาเลือกเล่นแบบว่าฟิตเน็ตร้อน
ซึ่งเทรนเนอร์เนี่ยเทรนเนอร์ของเขานี่ก็จะเอาแบบนักเพาะกายระดับประเทศไง
เทรนด์จนเรียกได้ว่ามีซิกแพคเกิดขึ้น
แต่ก็น่าจะไปถูกใจสำหรับคนเอเชียโซนเอเชียเลยล่ะ
เพราะครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาบินไปรับรางวัล
สาขานักแสดงชายต่างชาติยอดนิยมที่กรุงโซประเทศเกาหลีเนี่ย

ออกกำลังกายนี่มันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง

คือนางเนี่ยก็ในที่สุดก็หนังสือทางนู้นก็เลยติดต่อให้ไปถ่ายแบบ
แล้วก็สัมภาษณ์นะฮะถึงขนาดที่ญี่ปุ่นเนี่ย

ความหมายว่าคนไทยที่โดดเด่นโดยคอนเซ็ปต์ครั้งนี้นะครับ
เป็นการฉลองครบรอบแปดปีของนิตยสารที่ดึงเอาสามซุปเปอร์สตาร์อย่างดังของต่างชาติเนี่ย

ว่าจะเป็นประเทศไทยแล้วก็ยังมีประเทศจีนแล้วก็ญี่ปุ่น

เอาภาษาไทยที่ยังไม่รอดเลย